สุโขทัยมีหลักฐานการอุทิศพระราชกุศลถวายแก่บูรพกษัตริย์ด้วยการสร้างถาวรวัตถุปูชนียสถานในพระพุทธศาสนาเช่น
วัดสรศักดิ์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตระพังสอ มีจารึกว่าสร้างอารามถวายพระราชกุศลแก่พ่ออยู่หัว
ที่ฐานรูปพระอิศวรเมืองกำแพงเพชรองค์นี้บอกไว้ว่า กระทำท่อเอาน้ำเข้าไปเลี้ยงนา
อันทำทั้งนี้ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์
เป็นการสร้างสิ่งสาธารณะคือระบบชนลประธานอุทิศกุศลที่มีมาแต่ครั้งสุโขทัยที่น่าสนใจยิ่ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน